แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมนะคะมาส่งกำลังใจแบบโดยด่วนเลยนะคะ
แล้วก็เยอะเลยค่ะให้กับสองครอบครัวค่ะ
ครอบครัวแรกก็คือครอบครัวของอาต้อยนะคะสิริเศรษฐา
ใช่นะคะก็เมื่อวานนี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะ
อาการของอาต้อยเศรษฐาหลังจากเข้ารับการรักษาตัว
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะเมื่อคืนคุณอีฟพุทธิดาลูกสาวค่ะ
ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดนะคะบอกว่าอาการของคุณพ่อตอนนี้
เชื้อไวรัสลงที่ปอดหลายคนตกตกใจมากนะคะ
แต่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณหมอให้ยาต้านไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนตัวของคุณพ่อเองก่อนหน้านี้นะคะก็ไปรับการให้คีโมรักษาโรคมะเร็งที่ปอดอยู่ค่ะ
อาจทำให้ภูมิคุ้มกันมันลดลงไปบ้างค่ะ
ไปฟังเสียงที่คุณอีฟพุทธธิดาเนี่ยเขาอัดคลิปมาฝากพวกเราด้วยค่ะ
คุณหมอแจ้งมาล่าสุดว่าตอนนี้เชื้อลงไปที่ปอดนะคะ
แต่คุณหมอก็ให้ยาต้านแล้ว
คุณพ่อมีเพิ่งไปให้คีโมมาเมื่อต้นเดือนด้วยนะคะ
ก็เลยอาจจะทำให้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยอ่อนด้วยนะคะ
ส่วนของคุณแม่อารยานะคะ
ตอนนี้คุณแม่ตรวจแล้วตรวจซ้ำอีกตรวจซ้ำไปแล้วนะคะ

ตอนนี้คุณแม่กลับบ้านแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้าน

เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพี่แจ๊กกะรีนก็ได้คุยกับพี่น้ำ

บอกว่าตอนนี้อาการก็ยังทรงอยู่นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่หลายคนส่งมาให้ครอบครัวด้วยนะคะ
มาดูกันต่อนะคะนาคอมชวนชื่น
อันนี้ก็เป็นข่าวตกออกตกใจเหมือนกันนะคะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะคุณไอซ์ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกสาวนครได้ออกมาแจงไทม์ไลน์นะคะ
ว่านักคอมได้เข้าห้องไอซียูค่ะ
เท้าความกันไปนะคะนครเข้ารับการรักษาตัว
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้รับแจ้งข่าวจากลูกสาวนะคะ
บอกว่านักคอมเนี่ยต้องย้ายไปรักษาตัวในห้องไอซียูนะคะ
เนื่องจากปอดเป็นฝ้าค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นักคอมนะคะก็มีอาการเหนื่อยแต่ไม่มากค่ะ
คุณหมอแนะนำให้นอนคว่ำเพื่อให้ออกซิเจนได้เข้าไปไวมากขึ้นค่ะ
ส่วนผลเอ็กซาเรย์นะคะยังมีการติดเชื้อที่ปอดอยู่
แต่อาการไม่มีอะไรเป็นที่น่ากังวลนะคะ
ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
สาวไอซ์นะคะลูกสาวนาคอมก็บอกด้วยนะคะว่า
โทรไปหาคุณพ่อรู้สึกได้ว่าคุณพ่อเนี่ยพูดช้าลงนะคะ
น่าจะเกิดจากอาการเหนื่อยหน่ายนั่นเองคุณผู้ชม
มีบ่นเล็กน้อยนะคะว่าอยากจากห้องไอซียูนะคะอยากดูทีวี
เพราะส่วนใหญ่แล้วนครแกไม่เล่นโซเชียลนะคะ
กิจกรรมของคนแก่พูดตรงนะคะคุณผู้ชม
ก็ดูแต่โทรทัศน์นั่นแหละค่ะและในช่วงเย็นของวันที่สิบเก้านะคะ
แล้วก็ฉีดยาสลายริ่มเลือดนะคะ
เนื่องจากคิดว่าริ่มเลือดน่าจะไปอุดหลอดเลือด

ความดันโลหิตดีนะคะเจาะระดับน้ำตาลก่อนอาหารยังมีสูงบ้างนะคะ

ซึ่งลูกสาวนครยังแจ้งด้วยว่านะคะแม่เอ๋ค่ะ
ซึ่งเป็นภรรยาของนาคอมก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งส่วนตัวได้คุยกับคุณไอซ์นะคะผ่านแอปพลิเคชันไลน์
คือตอนนี้หลายคนเป็นห่วงนะคะแล้วก็โทรไปหาไอเยอะมาก
คือไอซ์บอกว่าตอนนี้คือไม่ได้รับสายใครเลยนะคะ
ขอดูแลคุณพ่อโฟกัสตรงนี้จริงนะคะ
เพราะว่าเป็นห่วงคุณพ่ออายุเยอะด้วย
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่สบายหลายโรคด้วยนะคะ
ตามการอัปเดตผ่านทางโซเชียลของคุณไอซ์แล้วกันนะคะ
จะอัปเดตให้แฟนคลับได้ติดตามด้วยนะคะ
ต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะพี่ป้องนวัดนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็รักษาตัวเหมือนกันค่ะที่โรงพยาบาล
หลังจากที่ทราบเชื้อว่าติดโควิดนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่ป้องนะคะอัดคลิปมาอัปเดตกับแฟน

บอกว่าอาการตอนนี้เนี่ยมีไข้นิดหน่อยขึ้นขึ้นลงค่ะ
เสลดมีบ้างรักษาไปตามอาการแล้วกัน
ส่วนผลเอ็กซาเรย์ปอดตอนนี้ยังปกติดีค่ะ

ไทยรัฐทีวีนะฮะป้องณวัฒน์เองนะครับ

ก็ตอนนี้ก็มีช่วงที่ไข้ขึ้นบ้างไข้ลงบ้าง

ที่เอ็กซเรย์ปอดไปล่าสุดก็ยังปกติดีนะครับ
ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ส่งมานะครับ

แล้วก็อย่าลืมดูรายการนะฮะเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์นะฮะทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะครับ ตัวอยู่โรงพยาบาลแต่ใจ ยังห่วงงานอยู่นะคะก็ติดตามผล งานพี่ป้องกันได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐของเรา ด้วยนะคะ อะมาดู ต่อกันที่ข่าวดีของครอบครัวพี่เพชรจ้ากันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยพี่เพชรจ้านะคะได้โพสต์แจ้งเอาไว้บอกว่าออกจากโรงพยาบาลค่ะ ใช่ พ่อขุนแผนเนาะเออหาย ไวๆ ค่ะ
แล้ว แล้วก็ได้ใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทางกลับบ้านทันทีนะคะ ส่วนนิวเคลียร์ค่ะภรรยาของพี่เพชรจ้าเมื่อคืนนี้เธอโพสต์แจ้งข่าวดีไว้เหมือนกัน

เธอเนี่ยพรุ่งนี้คุณหมออนุญาตให้เธอกลับบ้านได้แล้ว

กลับไม่ได้สิเพราะว่าน้องไทก้าเพิ่งเข้ามาอยู่นะฮะ

คุณแม่ก็เลยขออยู่เป็นเพื่อนลูกต่อค่ะ
ส่วนน้องออก้าตอนนี้อาการยังปกติดีนะ

ใช่แล้วค่ะก็ต้องส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันต่อไปนะ
เช่นเดียวกันกับนักร้องหนุ่มสแตมอภิวัฒน์ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่รักษาตัวจากการติดเชื้อโควิด๑๙
ครบสิบสี่วันเมื่อวานนี้
ก็ได้มีการอัปเดตล่าสุดนะคะว่าเตรียมออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งก็ได้ร่วมถ่ายภาพคู่กับบุคลากรทางการแพทย์
ที่โรงพยาบาลที่พี่สแตมเขารักษาตัว
ตั้งแต่วันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
จนมาถึงตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
ซึ่งตามข้อมูลจากแพทย์เขาแจ้งว่า
สแตมหายดีแล้วก็ต้องหมั่นทำสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
รักษาระยะห่างและกลับมาติดตามอาการตามกำหนดด้วยนะคะ
ซึ่งปกติเขาจะให้กลับไปอยู่บ้านอีกสิบสี่วัน
คือห้ามออกไปไหนแล้วถึงจะมาหาหมออีกครั้งหนึ่ง

อีกหนึ่งคนนะคะที่มีกำหนดจะได้กลับบ้านในวันนี้ก็คือ

พี่นานาเนี่ยได้โพสต์อัปเดตไว้เมื่อวานนี้นะคะว่าสามีของเธอเนี่ยจะกลับบ้านวันนี้แล้ว
สมใจบีน่าบลุ๊กลินแล้วแหละนะก็รอกันต่อไป

ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวของพี่อุ้มลักษณะ
เดตอาการลูกสาวกันหน่อยนะคะน้องดิสนี่นะคะ
คุณหมอบอกว่าเริ่มเป็นปอดบวมแต่ยังไม่น่ากังวลมาก
ให้เฝ้าสังเกตอาการไอหอบออกซิเจนในเลือดต้องวัดตลอดทุกสี่ชั่วโมง
แล้วก็ให้ยาต้านไวรัสฆ่าเชื้อและยาแก้ไอ

ถูกต้องน้องเนี่ยยังเล่นได้กินได้ถ่ายได้นอนได้ปกติ
ไม่มีไข้ไม่ไอไม่หอบถือว่าอาการเนี่ยโอเคค่ะกินยาเก่งซะด้วย

อันนี้คือสิ่งที่พี่อุ้มเขาโพสต์เอาไว้นะคะ

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้
แล้วก็คนที่กำลังต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในตอน
ทุกครอบครัวเลยนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะดาราเนาะ ใช่